กระแสน้องน้ำตาลมาแรงจริงนะคะ
ที่คนไทยส่งแรงเชียร์แล้วก็โหวตกันไปเยอะมากนะ
คือทุกคนต้องพูดถึงคือดิฉันอยู่สายข่าวการเมืองใช่ไหม
นักข่าวการเมืองก็ต้องไปถามท่านนายกรัฐมนตรีเลย

ท่านนายกบอกว่าน้องน้ำตาลทำดีที่สุดแล้ว

เมื่อสักครู่ในรายการถามตรงคุณไข่มุกพูดประโยคหนึ่งดิฉันเห็นด้วยเลยนะ
บอกว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้กลายเป็นไอคอนของพลังมวลชน

มวลชนคือน้ำใจความสามัคคีของคนไทยเนี่ย

และที่สำคัญอยากให้ปรากฏการณ์ลักษณะแบบนี้
การร่วมแรงร่วมใจเกิดขึ้นในแวดวงอื่นด้วย
การศึกษาสาธารณสุขอะไรต่าง สำหรับเวทีนางงาม

อยากจะให้คนไทยเชียร์แบบนี้ทุกปีเลยนะคะ

ส่งให้น้ำตาลชะลิตาส่วนเสน่ห์
สาวงามจากสมุทรประการวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
ได้เข้าไปถึงรอบหกคนสุดท้าย

ตอบคำถามในรอบ ยี่สิบเก้า ปี
ที่ตัวแทนสาวไทยมาไกลได้ถึงรอบนี้
พิธีกรถามคำถามว่าผู้นำในอดีต
หรือปัจจุบันคนไหนที่คุณชื่นชอบหรือเคารพ

ให้กับแฟนนางงามและคนไทยทั้งประเทศอีกครั้ง
ด้วยการตอบว่าในหลวงรัชกาลที่เก้า

เธอได้เห็นในหลวงทรงงานหนักมาตลอด

และพระองค์ท่านยังเปรียบเสมือนพ่อของชาวไทยทุกคน
และแม้จะไม่สามารถชิงมงกุฎมาครองได้สำเร็จ

สร้างปรากฏการณ์น้ำตาลฟีเวอร์ไปในทันที

ได้สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศ

เชี่ยวชาญด้านการประกวดนางงามมองว่า

และการทำงานของทีมเบื้องหลังที่มีประสิทธิภาพ
คือปัจจัยสำคัญยิ่งที่ทำให้นางงามน้องใหม่คนนี้

และสร้างกระแสให้การประกวดนางงามคึกคักมากเป็นพิเศษ
น้องนี่เป็นคนเป็นคนเป็นคนที่มีความสวยแบบเอเชีย
จะดูเป็นไทยก็ได้ ดูเป็นอินโด ดูเป็นมาเลดูเป็นฟิลิปปินส์
เป็นคนที่ผู้หญิงหน้ากลมๆอะเป็นคนกลมๆ
ซึ่งพอแต่งหน้าปั๊บก็จะเปลี่ยนไปตามมูดตามโทนที่แต่ง

ต้องไปประกวดเวทีที่ว่ากันว่าเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุด
เป็นเวทีที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในโลก
ก็ทำผลงานได้ขนาดนี้พี่ว่าถือว่าเก่งมาก
อีกส่วนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีมากกว่าดียิ่งกว่าก็คือ
ทีมงานเบื้องหลังทุกคนจากเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดา
จับมากรูมจับมาปั้นจนเป็นนางงามมืออาชีพ
แล้วก็บนเวทีเนี่ยน้องมีเสน่ห์มาก
ขณะที่เจ้าของมงกุฎนางงามจักรวาลคนที่ หกสิบห้า ปีนี้
ตกเป็นของนักศึกษาคณะทันตแพทยศาสตร์ชาวฝรั่งเศส อิลิส มิสเตแนร์
ซึ่งถือเป็นมงกุฎที่สองของเมืองน้ำหอมในรอบ หกสิบสาม ปี
รองอันดับที่หนึ่งได้แก่สาวงามจากเฮติ
และรองอันดับที่สองเป็นของสาวงามจากโคลอมเบีย